ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนทางภาคเหนือต่างก็จะมีข้าวซอยให้ได้ทานกันอย่างแพร่หลาย
โดยแต่ละที่นะคะก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรมการทานพื้นถิ่นนั้น
ซึ่งข้าวซอยในเมืองน่านวันนี้นะคะเป็นร้านดังขายดี
เพราะมีเอกลักษณ์ก็คือข้าวซอยซดน้ำได้ทำเอาลูกค้าต่างเมืองที่มาเที่ยวน่านต้องแวะมาทานให้ได้นั่นเอง
บอกเลยว่าไปหลังเที่ยงบางวันเนี่ยก็หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
อะนี่ก็เที่ยงกว่าแล้วรีบตามคุณน็อตไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะอดเอา
ร้านเส้นในตำนานร้านต่อไปนะครับเป็นร้านข้าวซอยที่เปิดมายาวนานกว่าสิบสองปีแล้วนะครับ
เซ็ปต์ของร้านนี้ครับเขาบอกว่าไม่เข้มไม่มันไม่จืดไม่เผ็ดไม่อร่อย
เฮ้ย อร่อยสิครับผม แต่ว่าเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นไง อยากจะรู้แล้วว่ามีไหม้เยอะเหลือเกินแล้วจะอร่อยได้อย่างไรเนี่ย ต้องตามผมไปสืบสาวราวเส้นแล้วล่ะครับ

สดได้ เป็นสูตรโดยเฉพาะของคุณย่าค่ะ
ของคุณย่าเท่านั้นด้วยคุณย่าสมนึกใช่

ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่เดี๋ยววันที่ว่าขายดีพอได้อยู่เนี่ย

ไก่เนี่ยประมาณ สิบ กิโลก็ประมาณร้อยน่อง

ใช่ ค่ะถ้าเนื้อเนี่ยเอ่อปริมาณจะน้อยกว่านิดนึง ครับผม
ก็คือจะมีไก่ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อสองอย่าง
เอาล่ะอยากจะรู้แล้วว่าข้าวซอยแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไง
อยากจะรู้แล้วขออนุญาตบุกเข้าไปข้างในนะครับ มาเลยครับได้ค่ะเชิญ เลยค่ะ

มาดูกันว่าข้าวซอยที่บอกว่าไม่มันและน้ำซุปสดได้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ

ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็คือจะไม่มันจะไม่แบบ
เป็นมันลอยเหมือนที่เราคุ้นเคยกับข้าวซอยเนอะใช่ไหม

ใช้เนื้อเอ็นน่องหรือว่าที่บางคนจะเรียกว่าเนื้อน่องลาย

ครับผม ใช่ไหมคะเวลาที่เคี่ยวแล้วเนี่ยพอมันเปื่อยได้ที่มันจะกรุบกรุบ อืม
จะทำให้เวลาเคี้ยวเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มแต่กรุบด้วย
อย่างนี้ต้องเคี่ยวนานกี่ชั่วโมงครับ
พูดถึงเครื่องแกงกันบ้างครับเครื่องแกงนี้เรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกขิงกระเทียมหอมแดงขมิ้น

ขมิ้นเพื่อให้สีมันออกนะคะแล้วก็มีเครื่องเทศอินเดียบางอย่าง
อย่างพวกยี่หร่า เม็ดผักชีอะไรพวกนี้ค่ะ อ๋อ

เครื่องแกงต้องผัดกับน้ำมันพริกก่อน น้ำมันพริกออกมาจากตัวนี้

หลังจากผัดพริกแกงกับ น้ำมัน

นี้ไปแล้วสองชั่วโมง แล้วก็ใส่พริกแกงที่ผัดจนแตกมันแล้วลงไป

จากขั้นตอนการปรุงหม้อแกงเนื้อที่พี่ปุ๋มถ่ายทอดให้เราฟังแล้วนะคะ
ก็ยังต้องคำนึงไปถึงเรื่องของขนาดของชิ้นเนื้อด้วย
ซึ่งพี่บุ๋มเลือกที่จะใช้เนื้อวัวที่รับมาแบบสดใหม่ทุกวัน
แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นแบบพอดีคำ
เพื่อให้เวลานำไปตุ๋นแล้วเนี่ยเนื้อจะไม่หดหรือเปื่อยจนเกินไป
แล้วนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่พี่ปุ๋มให้ความสำคัญไม่แพ้ขั้นตอนอื่นๆเลยละค่ะ

ก็จะเป็นน่องน่องที่ร้านจะเน้นเป็นน่องเลยค่ะ

น่องเนี่ยเป็นส่วนที่ยุ่ยยาก
นี่ก็เพราะว่าเราต้องเคี่ยวนานเพื่อไม่ให้มันเละด้วย

ถ้าดูจากน้ำนะน้ำของไก่เนี่ยจะใสกว่า
แล้วสีจะแตกต่างจะออกส้ม

ในส่วนผสมของข้าวซอยมีอะไรอีกครับ

มีเส้นเส้นสดเส้นสดแล้วก็มีเส้นกรอบ
เส้นกรอบอันนี้อันนี้มีเส้นทอดเส้นสดแล้วมีอะไรอีกในส่วนผสมของ

แล้วก็มีกะทิกะทิกะทิเป็นหัวกะทิเคี่ยวใส่เกลือนิดหน่อยน้ำตาลอีกเล็กน้อยค่ะ
ไว้โรยหน้านิดนึงแล้วก็มีเครื่องเคียงที่ทานด้วยกัน
ใช่ไหมก็จะเป็น มะนาวผักกาดองมะนาวแล้วก็หอมแดงหอมแขก
ทีนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนในการชิมเท่านั้นเอง
งั้นเดี๋ยววันนี้ขอลอง ชิมอะไร
เอาเนื้อแล้วกัน เอาเนื้อแล้วกันจะได้เข้มข้นนะครับผม เอาเนื้อได้
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะรับประทานข้าวซอยเดี๋ยวขอลองชิมนะฮะ ดูจากตัวเส้นนะฮะ ที่เป็นเส้นสดก็น่าจะ ดูลักษณะแล้วนุ่มๆเนอะน่าจะนุ่มลิ้นนะลองกันนะ

ชาติเครื่องแกงนี่ เข้มข้นมากเลย กลิ่นหอมของเครื่องเทศนี่ หอมจริงนะครับตัวเส้นก็เหนียวนุ่ม

รสชาติไม่ธรรมดาชิมเนื้อด้วยดีกว่า นี่ฮะเนื้อที่บอกว่า
ใช้เวลาเคี่ยวถึงสามชั่วโมงเพื่อให้ได้ความนุ่ม
แล้วก็ให้เครื่องเทศเนี่ยเข้าซึมซับอยู่ในเนื้อนะฮะ อืม
เนื้อไม่เหม็นเลยอะ คือไม่มีกลิ่นเหม็นของเนื้อ อืม สด
พอเคี้ยวเข้าไปมันมี มันมีรสชาติเครื่องเทศที่ซึมซับอยู่ข้างใน
มีความเหนียวความนุ่มและความกรุบด้วย
พูดถึงประวัติความเป็นมาของพี่บุ๋มดีกว่าได้ยินว่าจริงแล้วไม่ใช่คนที่น่านโดยกำเนิด
เป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนกรุงเทพเลยเหรอ กรุงเทพโดยกำเนิด ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่น่าน กี่ปีแล้วครับเนี่ย ค่ะ สิบสอง
สิบสองปีแล้วเหตุผลอะไรทำให้เราต้องย้ายมาอยู่ที่จังหวัดน่านแห่งนี้
อย่างแรกเลยคืออยากอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ ครับผม
ชีวิตต่างจังหวัดมันเรียบมันง่ายสบาย ครับ
พอมาที่นั่นเนี่ยพี่เคยมาทำงานเคยมาออกค่ายเนาะ ครับ

เราออกค่ายตั้งแต่ปี สามสิบ เรามาปี สี่สิบหก เนี่ยน่านเหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็เลยเลือกที่จะมาเมืองน่านตอนอยู่กรุงเทพจริงแล้วทำอาชีพอะไร
หรือผู้นำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม มันช่างตรงกันข้ามกับการทำก๋วยเตี๋ยวขายมากๆเลย
ใช่ไหม ครับ เอ้า แต่พี่ไม่ได้บอกคุณน็อต พี่น่ะโตในร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ เกิดมาแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว การย้ายมาอยู่น่านตั้งใจจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยไหมครับ
หรือว่าตั้งใจทำอย่างอื่นก่อน ก่อนย้ายเนี่ยพี่มาอยู่เฉยเฉยก่อนนะคะ
ประมาณสามอาทิตย์ดูว่าเราจะหาบ้านได้ไหมเราจะทำอะไร
ซึ่งโอเคเราหาบ้านได้แต่เราไม่มีอะไรทำ ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้ทำอาชีพอะไร
จะมาเป็น environment instructor อ๋อมีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้เงินเดือน

ไม่ดี เมื่อก่อนเนี่ยคนน่านไม่ได้รู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือที่ต้องมีการปรุงรสให้เปรี้ยวเค็มเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวเรือกลายมาเป็นข้าวซอยได้ยังไง
บ้านหลังเนี้ย ขายข้าวซอยมาเป็น ยี่สิบ ปี

เลิกขาย ใช่ เพราะว่าคุณย่าอายุมากขึ้นแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย คือตกบันไดครับ
แต่ทีนี้พอเรามาเปิดหน้าร้านใหม่เนี่ยลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยไม่สนใจเลยนะ
มาสั่งข้าวซอย เราก็แบบไม่มี อืม
คุณย่าก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ขายให้เขา

คุณย่าบอกไม่ยากเดี๋ยวย่าสอนให้

เพราะว่าพี่เนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะต้องทำข้าวซอย
ผมวันนี้ผมว่าคุณย่าอยู่กับเราอยู่กับเราอยู่ไหม
คุณย่าตอนนี้เนี่ยเอ่ออยู่กรุงเทพกับลูกชายค่ะ

หลังจากอยู่ด้วยกันมาเกือบเจ็ดปี
คุณย่าดูอยู่ไม่ได้กลับมาเลยห้าปีจะบอกคุณย่าว่าอะไร บ้าง อ่า
ข้าวซอยคุณย่านะคะ ยังเป็นที่รู้จักของคนน่าน
แล้วก็คนต่างจังหวัดทั่วไปอร่อยจริง นี่

ชีวิตต่อแล้วทำให้ข้าวซอยต้นน้ำยังอยู่คู่กับเมืองน่านต่อไปนะครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทานข้าวซอยต้นน้ำมายังไง

อยู่บนถนนสุริยพงษ์นะคะ

อยู่ระหว่างวัดมิ่งเมืองกับวัดภูมินทร์

เป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่น

เอาละครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับผมมีกิฟเซตรวมผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มามอบให้ครับ

เตรียมพบกับความรู้ความสนุกและความอร่อยแบบคูณสอง
กับการคัดสรรและรวบรวมเมนูเส้นหลากหลายสัญชาติจากทั่วประเทศไทย
ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ
แล้วพบกันเร็วๆนี้จ้า